ไปเจอลุงเพื่อนลุงนี่แหละเขาไปได้ยินเราในร้านอาหารแล้วเขาพาเรามา

ใช่ครับเขาบอกสนใจไหม เดี๋ยวจะพาไป สมัครอะไรเป็นนักร้องนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็ชอบอยู่แล้วร้องเพลง ก็เอา ก็นั่นแหละตั้งแต่นั้นก็คือ

เป็นคนเรียนเก่งไหมเป็นคนเรียนเก่งไหม?
แต่คือถ้าตั้งใจเรียนผมเรียนโอเคนะ
คือดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นราชาโชคพระหัสบดีมรณะนี่ชอบแหกกฎชอบเปลี่ยนแปลง
คือเป็นคนฉลาดในความกันล่อนเหมือนศรีถนนชัย

ดูดีฟังดูดีเขาชมเราอยู่

ยาวเลยแล้วจะจะขลังมาก

ป่านนี้เธอเป็นเจ้าคุณไปแล้ว

เสกครั้งเลขยันจะเป็นคนที่ลึกในบางอย่าง
แต่ไม่ทันแล้วนะแต่ไม่ทันแล้วกลับไปไม่ทันแล้วนะ
อัลบั้มแรกก็ไม่ได้ร้องเพลงลูกทุ่ง

ยังจำไม่ได้ ยอด อะไรยอดยศอะไรสักอย่างเนี่ย
ยอดยศท็อปเป็นเป็นชื่อชื่อเล่นชื่อท็อปเปลี่ยนผมหมดเลยอะ
คนที่พาผมไปเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเล่นก็เปลี่ยน มันเหมือนมันเหมือนเป็น
ชื่อเล่นก็เพื่อนเก่าสมัยที่ที่ เข้าวงการใหม่นะ
ที่ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ในวงการนี่แหละ

แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแจ็คแล้วเด็กๆเลยครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ แล้วแจ็คครับชื่อแจ็ค ชื่อแจ็คอยู่แล้วพ่อแม่ก็ตั้งมาแจ็ค แต่ท็อปนี่คือโอเคอาจ แจ็คอยู่แล้ว
จะเป็นการตลาดของคนที่เขาวางการตลาดนะฮะ ของเขาของใช่มันเป็นเทรนด์เนาะ ก็ต้อง
ปรับกันมา ครับแต่เขาก็จะไม่เอาสละเห็นไหม

ผมไม่เคยคิดอะไรเลยผมรู้อยู่แล้วว่าวันจันทร์ชื่อไม่ต้องมีสละ
แต่ผมชื่ออะไรก็ได้ขอให้ผมได้ตังค์ผมคิดแค่นี้
แล้วอัลบั้มแรกที่ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งเป็นเพลง
เป็น สตริงครับ สตริงแล้วได้ตังค์ไหม

แม่มะแหม่มเพราะดวงชะตาเขามีดวงเรื่องการเงินเนี่ย
เป็นจุดดับในดวงชะตาเลย

ศุกร์เจ็ดอาจจะคืนนี้คนลักษณะสถิตราศีกันคุณแจ๊ค
การเงินดับนี่มันจนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่า
มันสามารถมีเมียแก่แล้วรวยได้

แต่คุณกลับดีใจที่มันไม่ดัง

เพราะว่าเราจริงเราอยู่กับลูกทุ่งนะครับ

ใช่เราก็จริงคือเหมือนที่ผมบอกอะ
คือผมคิดแค่เรื่อง

จุดเขาพลิกผันมาเป็นนักร้องลูกทุ่ง
จิตวิญญาณของอีตาเนียลูกทุ่งอยู่แล้ว

แต่อย่างหนึ่งที่พูดยังไม่จบเรื่องเงินเนี่ย

เล็งดวงชะตาเป็นพินทุบาท

เป็นจุดเสื่อมจุดดับในพื้นชะตา

แต่จะได้มานั้นไม่รู้จะทำยังไง
คุณแจ๊คเป็นคนที่สามารถเห็นโอกาส

ดาวลาหูก็จรลอยเด่น
เรือนการเงินเขาเรียกลาหูค้นทรัพย์

ถูกโกงถูกสารพัดถูก

ที่เขาเป็นคนสนับสนุนส่งเสริม

ให้เจ้ากรรมในเวรมันเห็นว่ายังเป็นหนี้อยู่นะ

มันเป็นเรื่องที่คุณแจ๊ครู้สึกลึกกันว่า
หายากถ้ามีโอกาสได้
ก็ชื่นใจสุขใจ
เพราะมันยากยากเหลือเกิน

ลูกทุ่งครับกลายเป็นดังตั้งแต่

กลับไปประมาณสักเกือบยี่สิบปี

เขาบอกได้ทิพย์เป็นแสนแสน

ถ้าคิดหนึ่งออกเพลงใหม่

ก็ดวงชะตาเขาต้องเอาของที่ตายแล้ว

ของคนตายเพลงที่มันเคยเกิดแล้ว

ทำซีดีหรือแผ่นเทปคาเซ็ตโบราณ

ขายไม่ได้หรืออ้างว่าขายไม่ได้แต่แต่อิตานีไปทำงานกลางคืนครับ

เยอะๆก็ไปไปเมืองนอกเหมือนที่อาจารย์ บอกเนี่ย นี่ไงไม่
ได้เงินจากเมืองนอกทั้งนั้นเลย ได้เยอะได้เยอะ

เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยนะที่ขายนาไป
ซาอุใช่ไหมเพลงนั้นสมัยเราอะสมัยรุ่นเราอะแล้วเขาก็ไปต่างประเทศเลยนะคุณวรศักดิ์หายไปเลย

ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งในเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว อืม

ก็มีชื่อก็มีชื่อแจ็คธนพลอยู่ในอยู่ในอยู่ใน เขาเรียกอะไรอยู่ในแฟ้มของนักร้องลูกทุ่ง

ครับผมใช่ฮะ ก็เล่น ไม่รู้เมื่อก่อนก็คือทำทุกอย่างที่ที่ที่ ตอนดังมานะ

นานแค่ไหน อยู่มาตลอดนะพี่ใหม่ จริงๆจริง
จริงแล้วนอกจากไอ้ตอนที่ผมบอกว่าผมหายไป เจ็ดแปด ปีเนี่ย
ผมทำน้อยลงผมไม่ได้ออกเพลงแค่นั้นเอง
ทำไมอยู่ดีๆคนเรามีงานต่อเนื่องโดยเฉพาะนักร้องลูกทุ่งเนี่ย
เขาจะมีงานของเขาไปเรื่อยแม่ยงแม่ยกก็จะติด
ถึงรับน้อยลงล่ะเบื่อเหรอเซ็งเหรอเหนื่อย
คือมันไม่รู้มันมันมัน มันเหมือนคิดอะไรก็ไม่ถูกไปหมดอาจารย์ อิ่มตัวเหรอ

ใช่เวลาตัดสินใจทำอะไรเนี่ย
เราคิดว่าดีแต่ว่ามันก็ไม่ดีในสายตาคนอื่นอะไรไม่ใช่แบบนั้น
ทำอะไรมันมันเป็นลบไปหมดเลย

ยังมีคนจ้างไปร้องเพลงก็ไปเมืองนอกบ้าง
ร้องเพลงเมืองไทยบ้าง เล่น ละคร บ้างปะ ปาย แต่ว่ามันไม่เยอะ มัน ไม่ได้อู้ฟู่ เหมือนเมื่อ ก่อนอืม
อยู่ดีกลับมาร้องเพลงอีกครั้งในยุคที่ วงการเพลงไม่ได้สวยงามเหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยซ้ำไป
ยุคนี้เขาบอกว่านักร้องกลับมายังไงก็จน
ยังไงถ้าไม่มีงานจ้างก็คือจน

แต่คุณกลับมาเป็นที่จับตามองจนรายการต้องเชิญคุณมาอย่างนี้ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณทำไมอยู่ดีกลับมา

คุณแจ๊คเกิดราศีเมษตามช่วงวันที่เกิดคือสิบเก้าเมษายน
เวลาที่เกิดทำให้จุดเกิดไปเคลื่อนไปอยู่ราศีลักษณะราศีกัน

โดนทั้งเสาทับราหูทับย่อมเป็นจุดวิบัติจุดต่ำสุดของดวงชะตาแล้ว
โลกนี้เมื่อมีอะไรต่ำสุด
ล่าสุดเมื่อวันที่สิบหก มกราคมราหูเพิ่งพ้นหัว
จากการทับดวงชะตาของคนลักษณะราศีกัน
แน่นอนคนเกิดราศีกันก็จะค่อย
จากต่ำสุด ก็ขึ้นสู่สูงได้
ชีวิตมีขึ้นมีลงผ่านต่ำแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้น
เพราะฉะนั้นจึงเป็นช่วงขาขึ้นของคนเกิดราศีกัน
ถ้าชาวราศีกันมีของมีดีมีสติมีปัญญามีความดีความงามอยู่บ้าง
หลังจากที่ราหูพ้นเมื่อสิบหกมกราคมที่ผ่านไป
มันก็จะมีอะไรที่เข้ามาใหม่ให้ดี
คนเคยมีประวัติดีมีฐานดีบางสิ่งบางอย่างอยู่
มันก็จะมาเป็นข้อมูลเป็นฐานให้คนลำลึกนึกถึง

ราศีเมษ ลักษณะราศีเมษหรือราศีเมษ
ขณะนี้ยังอยู่ในช่วงอิลุงตุงนัง
แปลว่าไอ้ที่ดีเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่าง
ก็ยังดูดูคุมเคลือแต่ในธรรมนองเดียวกัน
ในเวลานี้คนหลายคนก็กลัวไม่กล้าลงทุน
ไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าขยับมันเลยเป็นโอกาส
ของคนที่พอจะเกิดแล้วสามารถเกิดได้
เพราะหนึ่งนักร้องรุ่นเก่าทั้งหมดที่ร้องลูกทุ่ง
เริ่มล้มหายตายจากรุ่นใหม่ก็มีก็ต้องนึกถึง
อ้าวแจ๊คธนพลไปไหนก็ต้องหาที่จะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วว่าค่ายจะให้ความสำคัญขนาดไหน
ถ้าให้ก็แปลว่าโอกาสในวิกฤตมีแน่นอน
แสดงว่าราศีกันราศีเมษ
สองราศีนี้ที่เจออะไรหนักมาห้าปีเจ็ดปีเนี่ย
คุณมีโอกาสลืมตาอ้าปากคุณมีโอกาสที่จะแบบหายใจได้แล้วถูกต้องไหมฮะ
แต่มันไม่ใช่โอกาสลืมตาอ้าปากแบบเขามาป้อนเขามาอุ้มนะ
เขาจะต้องดูศักยภาพเขาคัดสรรเพราะมันเป็นเวลา
แห่งความเป็นวิกฤตของเมืองเราและโลกใบนี้
เขาก็ต้องคัดเลือกพอที่จะมีหน่วยมีก้านในความเป็นไป
และตัวตนคนเกิดราศีเมษพิจิกก็ต้องลุกขึ้นมาช่วยตัวเองด้วย
เมฆกับกันต้องลุกมาช่วยตัวเองด้วยว่าเออตัวเองต้องทำอะไรต้องขยันต้องรับผิดชอบต้องอะไรอีกหลายอย่าง
ราศีไหนในปีนี้ฮะจะประสบความสำเร็จจากงานที่ตัวเองรัก
คนที่เกิดราศีใดก็ได้ ต้องมีสี่ประการนี้
มีอิสระในการคิดในการทำแล้วก็ให้เกียรติต่อคนอื่นตามกฎข้อกฎหมาย
เป็นไปให้เกิดความสงบสุดท้ายก็คือต้องยอมรับในความเป็น
จริงของวัฒนธรรมประเพณีและสิ่งต่างแล้วก็เอามาเป็นเครื่อง
ผลักดันตัวเองให้ก้าวไปสู่จุดแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นราศีที่
มีแนวโน้มไปได้ดีไปได้ไกลคือเมฆกรกฎตุลและมังกรสี่ราศีนี้
เป็นราศีที่เป็นหัวหอกในการเปลี่ยนแปลงราศีอื่นนั้นจะมี
ผู้นำจะมีองค์กรจะมีหน่วยงานเช่นคุณแจ๊คเนี่ยราศีกันก็จะ
มีคนอื่นนำให้เกิดก่อและเป็นไปให้ประสบความเร็จได้
เพราะฉะนั้น จำไว้ว่าเวลานี้เป็นเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง
คุณอย่าไปยอมรับกับเหตุการณ์และเรื่องราว
ทำให้หมดกำลังใจที่จะทำอะไร

สุดท้ายคุณก็จะไม่มีวันสำเร็จในวันนั้น
วันนี้ที่ดีเพราะทุกคนไม่กล้าทุกคนกลัว

คุณน่ะคือจะคนที่ประสบความสำเร็จถ้าคุณลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมา
อย่างพี่แจ๊คพี่แจ๊คเป็นคนเดินเข้าไปสมัครที่อาสยามด้วยตัวเองเลย

เพราะว่าคุณแจ๊คก็รอพิสูจน์ว่าผมจะทายแม่นไหม

จะได้ ภรรยาที่ หน้าตาดี

เป็นดวงชะตาที่เปราะบางในเรื่องของอุบัติเหตุ
คือดวงร้อยคนคนที่จะตายโหง